คุณผู้ชมคะไทยรัฐทีวีเคยเปิดประเด็นเรื่องของสวยสติ๊กเกอร์เอาไว้
คุณผู้ชมคะเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องระหว่างประเทศเลยนะคะ
ที่ต้องมีการหารือกันยาวเดี๋ยวมาดูเรื่องนี้กันหน่อยติดตามจากคุณพีรวัตรค่ะ
คนอินเดียเขาเข้ามาเยอะครับก่อนหน้านี้เนี่ย
แล้วก็บางทีแล้วอาจจะนำไปสู่ปัญหาการค้ามนุษย์ ปล่อยเงินกู้นอกระบบที่เขาบอกว่าดอกเบี้ย
แล้วก็มีแขกเรียกเก็บดอกเบี้ยโหดเนี่ยปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นแล้ว
ดังนั้นเขา ต้องเร่งคุยกันเพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องนี้อย่างจริงจัง ค่ะ
แต่ว่าแนวทางเป็นยังไงเรามาดูกันนะครับ

คุณผู้ชมครับถ้าหากว่าพูดถึงสวยสติกเกอร์เป็นหนึ่งในเรื่องที่เรานำเสนอไปเมื่อปีก่อน
ในวันนี้จากสวยสติ๊กเกอร์นั้นถูกหยิบยกขึ้นมาพูดคุยกัน
ในเวทีสำคัญระดับประเทศอย่างการประชุมกอรมนนะครับ
แล้วก็มีผลการประชุมเบื้องต้นออกมาแล้ว
จะมีแนวทางในการจัดการกับเรื่องนี้อย่างไร
โดยถ้าเกิดว่าเราไปดูการประชุมของกองกำลังรักษาความมั่นคงภายใน
หรือกอรมนนะครับ โดยมีพลโทสมพงษ์ไซงามผู้อำนวยการศูนย์ประสานการปฏิบัติที่
เป็นประธานการประชุมเรื่องการค้ามนุษย์และการนำพาคนอินเดียเข้าประเทศ
ปล่อยเงินกู้นอกระบบแสวงหาประโยชน์ในทางไม่ชอบ
และเข้าไปมีส่วนร่วมในขบวนการของเจ้าหน้าที่ภาครัฐ
การประชุมในครั้งนี้ครับก็ถือว่าเป็นการเกิดขึ้นต่อเนื่องหลังจากที่
ไทยรัฐทีวีได้นำเสนอประเด็นข่าวเรื่องของสวยสติ๊กเกอร์
เจาะลึกเกี่ยวกับขบวนการแล้วก็ขยายผลไปสู่เครือข่าย
นำพาชาวอินเดียเข้ามาอาศัยมาประกอบอาชีพ
แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เราเจอก็คือการปล่อยเงินกู้นอกระบบในไทย
มีการรับจ้างจดทะเบียนสมรสด้วยนะครับ
รวมทั้งมีแหล่งพักพิงในประเทศไทย
เขาก็จะมีชุมชนเลยคือจะเป็นชุมชนที่มีคนอินเดียที่ลักลอบเข้ามา
ปลอมทะเบียนสมรสแล้วก็ทำอาชีพก็คือในการที่จะไปเก็บดอกเบี้ย
ไป เรียกเก็บรีดไถดอกเบี้ยมาเนี่ยนะฮะ
ซึ่งแต่ละส่วนของขบวนการพบว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย
เดี๋ยวไปฟังกันครับว่าจะจัดการกับปัญหานี้ยังไงนะฮะ
จากการที่มีสื่อนะครับออกไปเกี่ยวกับเรื่องแขกอินเดียที่เข้ามาทำงาน
เข้ามาในเมืองไทยแล้วก็มาทำงานในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ต่างๆเนี่ย
เราก็เห็นว่าเป็นปัญหาที่ว่าในวันนี้เนี่ยอาจจะ เป็นปัญหาที่มีความสำคัญอยู่ปัญหาหนึ่ง
เพราะว่าอาจจะมีการขยายตัวได้ในอนาคต
แล้วก็เชิญส่วนราชการต่างๆเนี่ยมาหารือเพื่อที่จะ ดูแนวทางกันนะครับว่าเราจะมีแนวทางยังไงในการที่จะแก้ปัญหาต่างๆเหล่านี้
เพราะปัญหาเหล่านี้วันนี้มันอาจจะยังไม่ไม่เกิดปัญหารุนแรงนักอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าในอนาคตไม่แน่เพราะฉะนั้นเราก็เหมือนกับการที่จะ ทำให้ปัญหานั้นมันเล็กลงไปก่อนในวันนี้
ก็ทุกส่วนราชการนะครับมีความ ดูแล้วก็มีความจริงใจในการที่จะเข้าไปแก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านี้
ซึ่งเราก็นัดกันว่าอีกประมาณสองเดือนเราก็จะมาพูดคุยอีกครั้งหนึ่งว่าจากการที่ได้ประชุมไปในวันนี้แล้วส่วนการต่างๆได้ไปดำเนิน
การแล้วนั้นมีข้อติดขัดหรือมีปัญหาอะไรต่างหรือว่าได้ดำเนินการไปถึงไหนอย่างไร
การประชุมในวันนี้นะครับก็บูรณาการหลายหน่วยงานมาร่วมกันฟังปัญหา
เพื่อรับรู้ถึงปัญหาให้ตรงกันและหาแนวทางการแก้ไข
ส่วนอย่างจริงจังต่อไปนะครับ